เล่าเส้นเป็นเรื่อง on tour และนักเล่าเส้นน็อตวรริศจะพาไป on tour ค้นหาเรื่องราวของเมนูเส้นนานาชาติในเทปเดียว กินก๋วยเตี๋ยวได้หลายจังหวัด
เดิมเมนูแรกที่กรุงเทพมหานครกับต้นตำรับราดหน้ายอดผักสูตร สี่สิบ ปี
แล้วต่อที่นครปฐมพบกับสปาเกตตี้ซอสเนื้อและสปาเกตตี้เส้นดำกับชีสเยิ้มๆ
ปิดท้ายที่จังหวัดชุมพรกับก๋วยเตี๋ยวน้ำตกที่โดดเด่นด้วยน้ำซุปหอมสมุนไพรใบหญ้าหอม
พบกันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ตรงทางไทยรัฐทีวีค่ะ